กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะคุณผู้ชมคะคนขับเรือมีการพบซากวาฬบรูด้าที่ยาวกว่า สิบห้า เมตรเลยค่ะน้ำหนักสูงถึง สามหมื่น กิโลกรัมนะคะกลายเป็นซากแบบนี้บริเวณกลางทะเลอ่าว ไทย ทีนี้เบื้อง ต้นเห็นบอกว่ามี ร่องรอยคล้ายกับระเบิดอยู่ที่บริเวณช่วงท้องน่า จะเป็น วาฬบรูด้าวะเนี่ย

หรือว่าพ่อปู่ในท้องทะเลไทยถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า
เป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเล
มีความสำคัญในระบบนิเวศทางทะเลรวมไปถึงด้านเศรษฐกิจ
เป็นแหล่งที่มาของรายได้จากการท่องเที่ยวเพื่อที่จะเที่ยวชมดูวานบรูด้า
หากเปรียบเทียบว่าช้างหรือว่านกเงือกคือผู้ปลูกป่า
วาฬบรูด้าก็สำคัญต่อท้องทะเลไม่ต่างกัน
เป็นผู้ดูแลความอุดมสมบูรณ์ของอ่าวไทยอย่างแท้จริงอีกด้วยค่ะ